ตอนนี้ทางด้านของการยาสูบเขาก็ต้องมีการปรับตัว
เพราะว่าจะมีการขึ้นภาษีสัมภาษามิตรจะขยายลายในการปลูกกัญชาด้วย
เป็นการเพิ่มรายได้ไม่รู้สอดคล้องกับฝากฝั่งการเมืองหรือเปล่า

มาดูกันหน่อยนะครับทางด้านของนางสาวดาวน้อยสุธินิพาพันธ์
เป็นผู้ว่าการการยาสูบแห่งประเทศไทย
บอกว่าตอนนี้เตรียมขยายธุรกิจชดเชยรายได้
จากเรื่องของการขายยาสูบที่หายไปจากโครงสร้างภาษีสรรพสามิต

ซึ่งทำให้ราคาบุหรี่เนี่ยจะปรับขึ้นร้อยละสามสิบถึงสี่สิบนะฮะ
ราคาก็จะไม่ต่ำกว่าสองร้อยเก้าสิบสามบาท
แน่นอนอาจจะให้หลายคนแบบเลิกแล้วก็ไม่ซื้อสุนะครับ
ตลาดแบบราคาถูกหน่อยก็จะเริ่มวางขายเดือนเมษายนนี้
นะครับก่อนหน้านี้เขามีการเปิดตัวบุหรี่ราคาถูกไป

ซึ่งเป็นบุหรี่ที่มีราคาที่ถูกที่สุดของการยาสูบเพราะว่ามีการปรับโครงสร้างภาษีรอบใหม่
ทำให้กลุ่มผู้มีรายได้น้อยก็หันไปสูบยาเส้นแทน นอกจากนี้ก็มีการวางแผนการตลาดขยายไปยังต่างประเทศด้วยทั้งยาเส้นทั้งบุหรี่
ต่างๆ โดยเฉพาะล่าสุดเนี่ยมีการจับมือกับกลุ่มบริษัทเบอร์รี่ยูเกอร์ว่าจ้างโรงงานในเวียดนามผลิตบุหรี่เพื่อจำหน่ายในเวียดนามด้วยนะครับ
ส่วนแผนระยะยาวจะส่งเสริมให้ชาวไร่ปลูกพืชอื่นทดแทนใบยาสูบเบื้องต้นก็จะคาดว่าจะเป็นเรื่องของกัญชงกับกัญชา
หากพืชสองตัวนี้ทำได้นะได้รับการปลดให้เป็นพืชควบคุมตามกฎหมายแล้วก็จะทำนะฮะ
เนื่องจากว่าสามารถนำไปใช้ในอุตสาหกรรมหลากหลายประเภททั้งเคมีพันธุ์อุปกรณ์ทางการแพทย์ยานยนต์สิ่งทอและพลังงาน
โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์อาหารเสริมในรูปแบบของคอลลาเจนซึ่งก็มีความต้องการสูงมากในต่างประเทศนะครับ
ส่วนเป้าหมายในปีนี้คาดว่าจะมีกำลังการผลิตแล้วก็จำหน่ายบุหรี่ได้ราว หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านมวนใกล้เคียงกับปีที่ผ่านมา
กำไรเนี่ย สี่ร้อยถึงห้าร้อย ล้านบาท ลดลงจากปีก่อนอยู่ที่ หก อ่า เก้าร้อย ล้านบาทนะครับ
หรือลดลงไปยี่สิบเท่าตัวเมื่อเทียบกับกำไรก่อนที่จะมีการปรับโครงสร้างภาษี
โดยเฉพาะในปี หกสิบ การยาสูบเคยมีกำไรสูงสุดเนี่ยถึง เก้าพันแปดร้อย ล้านบาททีเดียว
โอ้โหเยอะมากแต่ไม่รู้ว่าส่งเสริมให้คนปลูกกัญชาแล้วยังไงต่อนะคะเนี่ย
จะปลูกกันทั้งบ้านทั้งเมืองหรือเปล่าก็ไม่รู้
มีวิธีแบ่งอะไรยังไงป้องกันยังไง